เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ไฟไหม้รถสิบล้อ
รถสิบล้อคันนี้เป็นรถบรรทุกสินค้าเบตเตอร์เล็ต
สินค้าแบบยี่สิบบาททุกอย่างอะไรแบบนี้ค่ะ

แล้วด้านไปเกิดไฟไหม้ใกล้ใกล้กับปั๊มแก๊ส โอ้โห
กลัวเหตุการณ์มันจะบานปลายแล้วดูไฟลุกท่วมแบบนี้เลย
รถสิบล้อทะเบียน เจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดสามหก อุบลราชธานี
นี่รถดับเพลิงจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทราย
เทศบาลนครสมุทรสาครมาช่วยนะคะ
ฉีดน้ำอยู่เป็นชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม
กว่าไฟจะดับลงเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่ม
หน้าเต็นต์รถมือสองถนนพระรามสองขาล่องใต้

ยังเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
และอย่างที่บอกว่าคนขับก็ไหวพลิบค่อนข้างดี
พยายามจะเลื่อนรถไปให้มันไกลจากปั๊มแก๊สค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงคนขับดูหน่อยนะคะ
เป็นเพราะว่าทุกอย่างเขาก็เบ็ดเตล็ดนะครับ

บาทบางทีก็พวกยางรถอะไรพวกนั้นนะครับ

แล้วมารู้ยังไงว่ามันเกิดไฟไหม้

ผมดูรถขวาพอดีผมเห็นไฟมาลุกไง
แล้วผมก็ผมก็เข้าจอดข้างในนี่เลย

ผมกล่าวจะเอาที่ดับเพลิงมาดับไงไม่มีไง

คือตัวคนขับรถสิบล้อเนี่ยนะคะ

กำลังจะเบี่ยงออกขวาเข้าสู่ทางด่วนพระรามสอง
เสียงรถคันอื่นบีบแร่ใส่ดังเลย

คือรถคันอื่นบีบแร่เตือน

แล้วมันเป็นจังหวะที่อยู่หน้าปั๊มแก๊สพอดี
เขาก็วิ่งไปขอยืมถังดับเพลิงจากในปั๊มแก๊ส

แต่พอลงไปเนี่ยมันไม่ทันแล้วไฟมันท่วมเร็ว

ไฟมันเยอะแบบนี้เลยนะคะท่วมทั้งคันอะ
สินค้าที่อยู่หลังรถเป็นสินค้าเบตเตอร์เล็ตนะคะ
รับมาจากบริษัทจะเอาไปส่งลูกค้าที่สงขลา
สาเหตุไฟไหม้คนขับรถบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ดูสภาพสิคะโอ้โหเละทั้งคัน

คนขับก็เลยสันนิษฐานว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นไปได้ว่า
สายไฟท้ายรถมันชำรุดครับมันเกิดประกายไฟ
แล้วสินค้าด้านหลังเป็นสินค้าพวกพลาสติก

พอมันมีประกายไฟแล้วพอมันติดไฟปุ๊บโอ้โห
ทีนี้พลึบเลยทั้งคันเลยนะคะ

ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ